ไปดูกันหน่อยเวลาตำรวจเนี่ยเกิดสมมุติว่าเขาไปเจอเหล่าบรรดาวัยรุ่นซิ่ง
ขี่แว้นกันมันก็จะอาจจะสร้างความเดือดร้อนนะให้กับชาวบ้าน
เดี๋ยวรวมไปถึงเนี่ยตัวเองอาจจะได้รับอันตรายก็ได้
ปรากฏเจ้าหน้าที่ตำรวจบอกก็ไปเจอแบบนี้เอาอย่างนี้ใช่ไหม
งั้นเดี๋ยวต้องโดนลงโทษค่ะ

วิ่งอะค่ะเพราะว่ากลัวคุณพี่ตำรวจตำรวจ
บอกซิ่งกันแว้นกันดีนักใช่ไหมได้ได้ได้ชอบขี่กันเร็ว
ถ้างั้นไหนลองวิ่งเร็วกันหน่อยก็แล้วกันอาจัดไปเลยสั่งวิ่งหนึ่งร้อยเมตรไปกลับจ้า
นี่แหละค่ะโอ้โหวิ่งกันใหญ่เลยนะคะตอนแรกด้วยนะจริงๆอะพี่ตำรวจเขาบอกว่าอะไรปะ
เอางี้ไหมเดี๋ยวเนี่ยเรียกผู้ปกครองเรียกพ่อเรียกแม่มาจะได้ไม่ต้องถูกทำโทษ
น้องบอกไม่เอาไม่เอาไม่เอารีบโบกมือบอกไม่เอาเลยบอกขอให้พี่ตำรวจทำโทษพวกหนูเองดีกว่า
ไม่อยากให้พ่อแม่มา ใช่สุดท้าย ก็ยอมเลือกที่จะวิ่งแบบนี้ล่ะค่ะ นับหนึ่ง ถึงนั้น
แต่ถามว่าวันนี้พี่ขวัญอ่านข่าวไปแล้วพ่อแม่รู้แล้วเหรอลูกเอ้ย
อะนะคะเขาบอกว่าชาวเน็ตเข้าไปคอมเมนต์กันใหญ่หลายคนออกเสียงชื่นชมนะคะ
เจ้าหน้าที่ตำรวจบอกว่าก็ดีนะที่เป็นวิธีการลงโทษที่ดูจะเหมาะสมกับวัยของเขาด้วย
แล้วก็ไม่ได้ลักษณะว่าจับปรับอย่างเดียวอะไรแบบนี้
แต่ยังไงก็ตามอะไม่เอาดีกว่าเนอะนะลูกเนาะซิ่งแว้นเนี่ยอันตรายนะคะ